ที่บุรีรำครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าไม่เมาตีกันก็มักจะทำเรื่องแปลก
วงนี้ทำอะไรรู้ไหม ตีรังต่อ ตีรัง ต่อนะฮะไอ้คนหนีได้ก็หนี ทำอะไรฮะ เอา ทำไมอะ
ไอ้เจ้าของบ้านเขาหนีไม่ไหวอะดิ
โอ้โหต่อต่อยน่วมเลยฮะ
ลุงพนมอุไรรำอายุห้าสิบหกปีครับ
ออกจากโรงพยาบาลหลังจากนอนโอ้โหเจอพิษต่ออยู่สามวัน
เล่าบอกว่าบ้านลุงอยู่ตะบนถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
วันเกิดเหตุเพื่อนรักต่างหมู่บ้าน
ลุงพานลุงพานลุงพานมาเฮ้ยกินเหล้ากันนั่งแคร่หน้าบ้าน
ลุงพานถามเฮ้ยรังต่อตรงชายบ้านเนี่ยชายคาบ้านเนี่ย
มีตัวต่อเปล่าลุงพนมตอบว่ามีแต่มันไม่ค่อยออกมาหรอกนะ
ไม่ค่อยไปทำร้ายใครหรอกผ่านไปสักพักเมาได้ที่ลุงพานถามเพื่อน
อยากเห็นรังต่อแตกไหมเท่านั้นแหละฮะ

ลุงพานเอา หินปลาใส่รังต่อไม่ถามสัก คำ นะครับอุ๊ย ค่ะ อืม
คราวนี้ต่อที่ไม่เคยออกมาทำร้ายออกมาสิครับ
ลุงพนมบอกไอ้คนทำน่ะนู่นน่ะมันวิ่งแล้วมันออกตัวแล้ว
แต่ลุงพนมเนี่ยโอ้โหออกตัวไม่ทันต่อรุมต่อยทั้งตัวครับ
กว่าแผลได้อ้าวลุงพนมเล่าหน่อยฮะ
คนหนึ่งนางกินเหล้าอยู่นะมันก็ไปจอบเบิ้งซื่อ
ลุกปุ๊บวิ่งไปถึงเนี่ยเต็มหลังเลยแล้ววิ่งกระโดดลงน้ำไปเลย

คนตีนี่เอาไม้ตีแล้วตัวเองก็วิ่ง
คือตี ปั๊บแล้วออกสตาร์ทเลยไงเพราะ รู้ตัวอยู่ เออ เออ
โอ้โหคนไม่ได้เตรียมตัวโดนไปสิครับแม่

ใช่เขากระโดดลงน้ำก็รอดมาได้ค่ะ

เมาแล้วแบบว่า พฤติกรรมแปลกแบบนี้อืม